คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่หู
เพลงป๊อปมันจะยากแค่ไหนอะไรเงี้ยมันแต่มันยากครับ ค่
มันยากมากกับการทำเพลงป๊อปเพลงหนึ่งทำยังไงให้สิ่งที่แบบทุกคนฟังดูว่า
ง่ายว่ะ ธรรมดาว่ะแต่ ไม่น่าเบื่อและพิเศษ อืม
ณตอนนั้นนะผมว่าโชว์มันควรจะแบบ ทุกอย่างมันควรจะทำให้คนดู
ดูตั้งแต่ต้นจนจบโดยที่เขาไม่สามารถ ละสายตาไปจากเราได้
กินเครื่อง ดื่ม ปอต้องได้ยินบ่อยว่ามีคนบอกว่า ซึ่งเรา ไม่เคยทำได้เลยครับ
เพลงของปอเนี่ย มันใจร้าย ถ้าเราเป็นคนที่กำลัง ครับ
หมดรักใครสักคนฟังเพลงนี้แล้วจะรู้สึกว่าว้าวคนนี้เขาเข้าใจเราจัง
แต่ถ้าเรากำลังเป็นคนที่โดนอีกคนทำแบบนั้นน่ะจะรู้สึกว่าโห
คนนี้โคตรเย็นชาเลยอะ เป็นคนใจร้ายอะนิสัยปอเลยป่ะแบบเนี้ย อืมอืม

รายการที่จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับแขกรับเชิญของเราผ่านเสียงแล้วก็เรื่องราวในชีวิตของเขานะคะ
เพราะเสียงข้างในต้องใช้หัวใจฟังค่ะ วันนี้แขกรับเชิญของเรา
พิเศษมากนะคะ ควบหลายตำแหน่ง เขาเป็นทั้งนักร้อง นักดนตรี
แล้วก็เขียนเพลงเองแต่งเพลงเองทำเกือบทุกอย่างเองในงานของเขาเนี่ยนะคะ
แล้วก็ดีใจที่สุดเพราะว่ามิ้นเองเป็นแฟนคลับวงของน้องเขามานานมาก
ถึงกับมี playlist แบบว่าตั้งชื่อเป็นวงน้องแล้วก็เอาเพลงที่ชอบของน้องเนี่ยมารวมกันเป็น playlist แล้วก็ฟังวนๆไปนะคะ

ก่อนที่จะไปพูดคุยกับน้องปอนะคะ ธรรมเนียมรายการเราค่ะ
มาให้ทุกคนแล้วก็เจ้าตัวฟังนะคะว่าครับ
เอ๊ะ sound แบบนี้ดนตรีแบบนี้
มันจะไปตรงกับแง่มุมไหนของชีวิตของปอบ้าง

ชอบอะไรที่แบบมีความเรียบง่ายเนิบ

ดนตรีที่ที่ทำมามันมีความแบบ

ใช่ครับผมชอบอะไรที่มันดู
ดูแบบอยู่ตรงกลางแต่แบบพิเศษหน่อย

Sound ประมาณแบบยุค เก้าสิบไหม อ่า ประมาณนั้นครับ แบบ วงแบบ
ลึกต้องมีความแบบขบฏในตัวนิดนึงอะ เราเป็นไหม อืม เป็นครับ
เป็นเหรอดูหน้าอย่างเงี้ยเป็นเหรอ ยังไงคะ?ใช่ผมเป็น
ผมแบบว่าตั้งแต่เด็กๆแล้วเนี้ยเราไม่ชอบทำอะไรที่แบบคนอื่นเขาท
อะไรอย่างเงี้ยครับเราชอบอะไรที่มันแบบเฮ้ยสมมุติสิบคนบอกว่า
อันนี้ดีเราก็จะคิดว่าเฮ้ยมันต้องมีสิ่งที่ดีกว่านี้
หรือว่าสิ่งที่แบบอาจจะไม่ได้ดีกว่านี้แต่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง
ให้เราทุกๆอย่างเลยครับ ในชีวิตมันมันเหมือนกับเป็นตัวนิสัยของเราไปไปด้วยเลยอะครับ
คือไม่ได้เชื่ออะไรไปตาม pattern ใช่ อย่างสมมติเขามีรับน้องกัน
ร้อยคนร้องไห้ร้อยคนผมจะเป็นหนึ่งในคนนั้นที่ไม่ร้องไห้
แล้วสุดท้ายขึ้นไปอีกปีก็ไปเป็นพี่ว้ากแทนอะไรอย่างงี้ป่ะ
ก็ไม่ครับผมผมจะเป็นคนที่แบบค่อนข้างจะแปลกแยกจากชาวบ้านเขา
เพราะว่าเราไม่ได้ทำตัวอย่างนี้เพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเท่หรืออะไรนะ เรา อืม

ก็ไม่ได้ ใช่ไม่เยอะแล้วก็ไม่ ไม่เยอะ
สมมุติเขารวมกลุ่มรวมแก๊งกันไปกินข้าวหรือว่าแบบไปทำกิจกรรม

เราก็มีแบบสิ่งที่เราคิดอยู่ในใจว่าแบบ
ฉันอยากทำตรงนี้ฉันมีความฝันตรงนี้อะไรเงี้ย
เราก็เลยเป็นคนที่ไม่ได้สุงสิงกับใครมาก
ก็คือชัดเจนในแนวทางของตัวเองแต่เด็ก ไม่ ใช่
ไม่ได้แบบว่าวนไปตามเพื่อนฝูงใช่ไหมคะ

ในความชัดเจนนั้นน่ะคือเรื่องดนตรีป่ะ

ก็คือเลิกปุ๊บไปเล่นดนตรี ผมอยากเป็นแบบ
ใช่อยากเป็นศิลปินอยากเป็นคนเขียนเพลง
อยากเป็นคนที่ทำดนตรีแล้วก็มีคนฟัง
อยากนั่นแหละครับง่ายๆคือจริงๆมันคือแบบ
สิ่งที่ผมคิดตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่แบบว่า

การได้ฟังเพลงจากศิลปินที่เราชอบมัน

งั้นเริ่มต้นมาจากทำเพลงอารมณ์ร็อกก่อน อืม

แล้วมันยังไงคะทำไมกลายมาเป็นแบบนี้ได้

ผมทำเริ่มเริ่มเริ่มทำเพลงตั้งแต่ช่วง

แล้วก็เริ่มได้ทำฝึกทำเพลงเขียนเพลง

หรือแบบว่าห้องซ้อมที่จังหวัดที่แบบ

ไปส่งรายการนู้นรายการนี้ที่เป็นแบบ
รายการประกวดทำดนตรีอะไรเงี้ยครับ

ทำเพลงอย่างนี้นะเป็นอย่างนี้อย่างนี้

แล้วก็เริ่มได้ฟังเพลงร็อกแบบ

โอ้โหวงโปรดพี่เลย แล้ว
แล้วก็ เปิด เปิดเปิดเพลงแรกมาให้ผมฟัง ดีใจ มาก เออ
ครับผมก็ฟังแล้วเฮ้ยทำไมเพลงมันแปลกจังวะ

เราก็เริ่มเริ่มตามฟังทุกอัลบั้มทุกทุกเพลง
เริ่มหาซีดีคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยมา ดู อ่า

มันจะหลอนๆนะมันจะ มีความหลอนๆ ใช่ฮะ
มีเมโลดี้แปลกๆ ลอยๆหลอนๆใช่ ใช่
แต่ว่านักร้องนำก็คือเสียงสาดเต็ม

ซึ่งพี่ก็ได้ยินความรู้สึกแบบนั้นบ้างนะ
ปอ ใช่ เมื่อกี้เล่าให้ฟังว่าเริ่มทำเพลงมา เรื่อย ใช่ใช่ อืม
พี่แอบถามชื่อวงได้ไหมตอนนั้นชื่อวงเดียวกัน
ตอนนั้นชอบเปล่าครับ ตอนนั้นเราไม่ได้ทำกับนวน

อ่าอ่าอ่าเฮ้ยเข้าใจทุกคนมีอดีต
แต่ก็ไม่เป็นไรผมผมก็เอ้ยผมก็พัฒนาตัวเองจากตรงนั้นนะ
แล้วก็แล้วก็ทำมาตอนนั้นช่วงมหาลัยครับ
พอจบ มหาลัยเนี่ยก็มือกีตาร์ลาออกไป ค่ะ

แล้วก็ร้องไปด้วยแล้วก็โซโลไปด้วย
ผมก็ชอบมากผมก็เลยฝึกเล่นกีตาร์ให้หนักขึ้น

ฝึกเล่นกีตาร์เอง ใช่โดยที่เราก็มั่วๆไปเรา เรามั่วเลยครับไม่ ไม่ได้เรียนกับใครด้วย มั่วๆไป อ่า
ทำงานประมาณเที่ยงถึงตีสี่ตีห้าแล้วผมก็เอาเวลาตรงนั้นอะประมาณถึงเจ็ดโมงอะผมก็ซ้อมกีตาร์
ตีสี่ถึงเจ็ดโมงเนี่ยนะซ้อมกีตาร์ อื้อหือ ใช่ใช่ใช่ ฝึกเล่นกีตาร์ที่หอผมก็ฝึกจนผมว่ารู้สึกว่าเอ้ยเออ
เราเริ่มเล่นกีตาร์คนเดียวแล้วก็ร้องทำทำเป็นแบบ riff กีตาร์เล่นไปได้ด้วยเออเราทำวง garage ได้ละ เลยตั้งเป็นชื่อวงฟิต อะฟิต
ใช่แล้วก็ เออ ผมจำไม่ได้ว่าทำไมถึงตั้งชื่อนี้เหมือนกันนะแต่แบบว่าตอนนั้นน่าจะเป็นแบบเหมือนแบบเออชื่อวงสั้นๆมันเท่ดีอะไรเงี้ย มาจากเธอหรือเปล่าที่ฟิตตลอดฟิตซ้อมกีตาร์

ตอนนี้ยังมีอยู่ไหมไปไปเพิ่มยอดให้ปอได้นะ ใช่
ใช่ก็ก็ไม่ได้ไม่ได้มีคนฟังมากมายไม่
มีงานเล่นปีละแบบครั้งสองครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราก็เลยแบบทำทำทำจนวันหนึ่งเนี่ย
เราก็มีเพื่อนที่มีอุดมการณ์เดียวกันก็คือน้ำวน
คุยกันว่าเราอัดเพลงกันอย่างนู้นอย่างนี้

ถ้าแบบมีงานเนี้ยผมก็ให้มันไปรับงานอีกงานหนึ่งผมรับอีกงานหนึ่งเลย

ทำไมเราไม่ลองทำเพลงที่เราชอบฟัง จริง ๆ เราก็ชอบฟังเพลงป๊อปเพลงป๊อป
เพลงป๊อปที่เป็นเพลงไทย เบเกอรี่หรืออะไรต่างๆทำไมเราไม่ลองทำเพลงป๊อปดูอะ ค่ะ อ่า
เผื่อจะมีคนฟังเราบ้าง ผมก็เลยเริ่ม ใช่ใช่ใช่ เริ่มเริ่มอยากมีคนฟังละ

ซึ่งเป็นศิลปินน่ะก็ต้องมีคนฟัง
ใช่ ผมก็เลยแบบ เออ แล้วจริงๆ เพลงป๊อปเนี่ยเราก็ฟังมาตลอด เราก็ชอบ แต่เราไม่เคยทำ
ผมน้ำวนก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวกูจะลองส่งลายกีตาร์ที่กูเล่นอะ

แต่ผมจำได้ว่าผมก็แต่งไปก็เอื่อยไปทำงานไปด้วยเป็นปีอะ

จำได้โหลดแอปแบบกล้องแบบวินเทจอะไรเงี้ย

ก็คือผมจำได้ว่าวันที่ปล่อยอะ

เราภูมิใจกับมันแล้ว แล้วหลังจากนั้นมันก็เริ่มมีคนฟังครับ อาจจะไม่ได้มากมายผมจำได้นะ มันค่อยๆขึ้นใช่ไหม
จำได้ว่าอาทิตย์หนึ่งมั้งไม่ถึงหมื่นวิวเลยครับ ห้าพันวิว อะไรเงี้ย ก็เยอะนะไม่ได้ ซื้อไม่ ได้ซื้อ
เริ่มมีคนฟัง เริ่มมีแฟนเพลง ค่ะ
เราก็คิดว่าเฮ้ยหลังจากที่เราคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวทำเพลงเดียวเราก็พอละ
แค่แบบลองดูเว้ยเพลงป๊อปมันจะยากแค่ไหนอะไรเงี้ย มัน
แต่มันยากครับ มัน ยากมากกับการทำเพลงป๊อปเพลงหนึ่ง ค่ะ
ทำยังไงให้สิ่งที่แบบทุกคนฟังดูว่าง่ายว่ะ ธรรมดาว่ะ แต่ไม่น่าเบื่อและพิเศษ อืม
อันนี้เหมือนที่ปอพูดตอนต้นรายการเลยว่าชอบอะไรที่เรียบๆง่ายๆ พอดีพอดีแต่ พิเศษพิเศษ
ใช่ครับ ถ้าลองสังเกตเนื้อเพลงผมมันก็จะไม่ได้ยุ่งยากหรือวุ่นวายใช่ไหม อา
แต่แบบฟังแล้วมันจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมมันพิเศษ ผมเป็นคนอย่างนั้น อืม
มันเปลี่ยนอะไรจากแนวคิดของเราไปบ้างไหม
ผมว่ามันจริงๆมันก็ไม่ได้เปลี่ยนมากมายนะครับ แต่แค่ผมรู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้นะ
ไม่ว่าจะเป็นดนตรีแนวไหนหรือว่าเพลงแนวไหน ถ้าคุณทำออกมาได้ดีจริง
มันจะมีคนฟังครับ คนฟังเขาไม่ได้หลอกเรา
ก็คือเราจะเห็นจากเนื้องานแหละไม่ว่าจะงานอะไรก็ตาม
ถ้าเราตั้งใจประนีตกับมัน ใช่ คนฟังคนดูเขาก็รู้ คน
สินค้าจะรู้ทุกอย่างว่าคุณจะได้ไปต่อในวงการนี้หรือเปล่า
เพราะว่าสุดท้ายแล้วผมว่าเรื่องคุณภาพมันสำคัญมากๆจริง
แล้วอย่างนี้คือเราแบบกดดันไหมพอเราเริ่มมีชื่อเสียงเราเริ่มอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีบ้างครับ มีบ้างจังหวะ มันจะมีช่วงที่ไม่กดดัน แล้วก็ช่วงที่กดดัน
ช่วงที่ประสบความสำเร็จมากๆหลายๆอย่างมันก็สอนเราโอ้โหมันมีหลายช่วงเลยครับมัน
มันสอนเราไปเรื่อยเหมือนผมว่า มีมีมียกมาสักช่วงหนึ่งไหมที่แบบรู้สึกกดดันมาก ช่วง
ช่วงที่เริ่มรู้สึกกดดันมากๆ เป็นช่วงที่เราเริ่มแบบมีงานเยอะๆมากๆจริงๆ
แล้วก็มีคนคาดหวัง หมายถึงมีงานนี่คือออก
งานไปเล่นนะครับ สมมติ งานหนึ่งแบบสมมติปีสักสองพันสิบเก้าสองพันสิบแปดสองพันยี่สิบเลย อ่า
เดือนหนึ่งก็สิบแปดงานสิบเจ็ดงานเนี่ยแล้วแล้วแล้วร้านที่เราไปเล่นเนี่ยเขาก็คาดหวัง
เอ้ยไอ้วงเนี้ย มันจะเจ๋งปะวะ คนดูก็คาดหวังว่าโชว์วงนี้จะดีเปล่าอ่า
ซึ่งผมรู้สึกมาตลอดว่าเฮ้ยเราก็ทำได้ดีประมาณนึงแต่มันยังไม่ได้ดีที่สุดที่แบบ
เหมือนแบบที่วงนี้ควรจะเป็น อืม เออผมก็แบบกดดัน
ดีที่สุดแบบที่วงนี้ควรจะเป็น ในภาพของเราคือ ยังไง ใช่ คือ ผมว่า
โชว์มันณตอนนั้นนะผมว่าโชว์มันควรจะแบบ ทุกอย่างมันควรจะทำให้คนดู
ดูตั้งแต่ต้นจนจบโดยที่เขาไม่สามารถละสายตาไปจากเราได้
คือไม่ไม่ต้องหันไปกินข้าว กินเครื่อง ดื่ม ใช่ ซึ่งเรา ไม่เคยทำได้เลยครับ
มันก็จะมีสักสี่ห้าเพลงที่เป็นเพลงฮิตคนเขาก็จะสนใจตรงนั้น
โดยที่ไอ้เพลงที่เป็นเพลงที่ไม่ได้ฮิตอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่ได้สนใจ
แล้วผมก็หาวิธีมาตลอดว่าแบบเราจะทำยังไงให้ทั้งโชว์เราอะ
สามารถโฮคนพวกนั้นอะคอยสนสนใจได้ทั้งแม้แต่เพลงฮิตหรือไม่ฮิต
ซึ่งเชื่อไหมว่ามันผมเพิ่งทำได้ไม่นานมาเนี่ย
วิแอบบอกได้ไหมอะว่าด้วยวิธีการไหน
ผมว่ามันเป็นแค่การเปลี่ยนความคิด แล้วก็ต้องบอกว่าช่วงที่เราแบบวงวงเป็นที่นิยมมาก
คนดูอะไม่ว่าเราจะเล่นอะไรหรือทำอะไรอะเขาก็จะเฮไปกับเรา
โดยที่เราไม่รู้ตัวว่าเฮ้ยเนี่ยโชว์ของคุณดีหรือเปล่า

แต่มันจะมีช่วงที่หลังจากโควิดผ่านมา

แฟนเพลงก็เหลือน้อยลง คนที่มาดูก็เป็นเป็นคนอื่นมากขึ้นเด็กลงที่เขาอาจจะไม่รู้จักเราอย่างเงี้ย
เราไปเล่นแล้วเราแบบเฮ้ยทำไมคนไม่เฮเหมือนเดิมวะคนไม่ช่วยเราเหมือนเดิมวะ

ใช่ผมก็เลยคิดว่าเราคือวงดนตรีที่ไม่มีใครรู้จัก
เรากำลังเล่นเพลงเราเนี่ย ให้คนเราเนี่ยที่เขาไม่รู้จักเรา
เราจะทำไงให้แฟนเพลงตรงหน้าหรือคนที่ไม่ใช่แฟนเพลงก็ตามประทับใจที่สุด
เราก็ต้องย้อนกลับไปว่าให้เราคิดว่าเราเป็นแค่คนมาร้องเพลงเราเนี่ย ให้คนฟัง

ถูกไหมแล้วก็กลายเป็นว่าฉันก็คือคนธรรมดาทั่วไปที่จะ ทำยังไงให้ ที่
ให้คนทั้งหมดเนี่ยรับรู้ถึงสารที่เรากำลังจะสื่อ ก็คือเพลงของเรา

ใช่เราจะ เราจะเล่นโดยที่เราไม่ กดดันหรือเปล่ามันเปลี่ยน มันเปลี่ยนอะไรบ้าง

ใช่เราไม่ต้องมาคิดว่าเฮ้ยวันนี้แฟนเพลงไม่จอยเลยว่ะทำไมวะ
หรือเฮ้ย ทำไมวันนี้คนน้อยแบบคนที่เป็นแฟนเพลงน้อยว่ามีแต่คนอื่นเต็มไปหมดเลย อืม อืม
แล้วผมว่าแล้วผมเชื่อว่าศิลปินที่ประสบความสำเร็จเขาคิดตรงนี้ได้ครับ
แต่ผมอะไม่รู้เหมือนกันทำไมผมคิดได้เหมือนกัน
ผมก็คิดได้แล้วผมก็บอกทุกคนในวงว่าแบบเฮ้ย เราควรจะเปลี่ยนความคิดตรงนี้ว่ะ
เราอย่าคิดว่าเราคือแบบเออวงที่ดังหรืออะไร
เราคิดว่าเราแค่มาเล่นเพลงของเราเนี่ยให้คนตรงหน้าฟัง
แล้วเชื่อไหมว่า แค่เปลี่ยนแค่เนี้ย ทุกๆโชว์ที่มันออกมา มันมันทำให้คนดูสามารถโฮหยุดกับเราได้

เพราะผมคิดว่าทุกคนที่ไปร้องเพลงหรืออะไรเงี้ย ใช้ได้
แล้วผมอะก็แอบไปพูดเรื่องเนี้ยกับแบบรุ่นน้องหลาย ๆ วง ซึ่งเขาก็ไปใช้แล้วเขาก็บอกว่าเออพี่ทำไมมันเปลี่ยนไปขนาดนี้

ในการที่เราจะวางความสำเร็จที่เคยผ่านมาหรือที่เคยได้รับมาแล้วลง ใช่ครับ

แล้วก็ทำทุกอย่างสตาร์ทเริ่มต้นใหม่หมดใช่ไหม

แล้วได้ยินมาอีกว่า ปอพูดว่านักดนตรีมีเวลาจำกัด ยังไงคะ
สำหรับผมนะ ผมว่าวงดนตรีวงหนึ่งอะเขาสามารถสร้างงานได้แบบอะอย่าง range กว้างเลยก็ยี่สิบถึงห้าสิบปี
ทำวงตอนยี่สิบ วงเราอาจจะแบบถ้าเราอยู่ยาวเลยนะ อ่า

เราอาจจะอยู่ไปถึงห้าสิบก็ยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบสามสิบปี

อย่างผมทำวงตอนอายุยี่สิบเจ็ดวงนี้เริ่มทำงาน ตอนนี้ผมอายุสามสิบสอง ปีนี้สามสอง อ่า
ผมเหลือเวลาที่ผมจะโลดแล่นอยู่ในวงการเพลงเนี่ยอีกไม่นาน

ถ้าผมเก่งก็แบบเออหรือว่าอย่างเก่งก็ยี่สิบปีอะผมว่าผมเก่งแล้วอะ
ผมว่าเราควรจะใช้ช่วงตรงเนี้ยให้ให้มีความสุขที่สุด
ผมบอกกับเพื่อนในวงว่าแบบเฮ้ยมึงอย่าเสียดายว่าเราจะเสียตังค์ซื้อกีตาร์แพงๆไปทำไมวะ
เราจะเสียตังค์ซื้อแอมป์ดีๆ หรือของที่จะทำวงไปทำไม
เรามีเวลาเล่นมันไม่นาน ซึ่งตอนนี้เราหนุ่ม คนคนฟังก็มีแฟนเพลงก็มีเยอะแยะเลยอืม
เราเอาของพวกเนี้ยไปเล่นในช่วงที่ดีที่สุดในชีวิต เพื่อให้คนเห็น
ผมว่ามันดีแล้วมันทำให้เราอะรู้สึกว่าเออว่ะไอ้ตรงเนี้ย
เราอะ แล้วคือพอเราคิดอย่างเงี้ย เราเราเอาไปใช้ในเรื่องอื่น ๆ ในชีวิตบ้างไหม?

อยากจะทำอะไรผมก็จะทำเพราะว่าผมรู้สึกว่า
เออมันคือช่วงช่วงช่วงชีวิตที่ดีของเรา
ผมผมจะทำมันให้แบบ ผมไม่เสียใจอะ

มันจะมีหลาย ๆ คนที่เวลาเราจะเริ่มต้นทำอะไร อืม
หรือมันจะมีความคาดหวังกับตัวเองอะไรบางอย่าง
แล้วแล้ว เฮ้ยกลัวมันจะไม่ดีกลัวมันจะผิด
กลัวมันจะพลาดทุ่มไปแล้วแบบนี้อะไรอย่างนี้
ผมเอาจริงๆผมไม่ค่อยมีนะ

แต่ผมรู้สึกว่าความผิดพลาดบางทีมันก็
มันก็สอนให้เราได้เดินไปบทอื่นอะ
สมมุติเราคิดว่าเฮ้ยเราจะทำเพลงเพลงหนึ่งเนี่ย

จะดีป่าวะคนจะชอบหรือเปล่า

ผมผมคิดว่าผมทำเพลงเพลงหนึ่งออกมาเนี่ย
ได้ดีที่สุดในตอนเนี้ย เพลงนี้นะเป็นอย่างนี้
ถึงแม้เพลงนั้นจะไม่ success
ผมก็จะรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นขั้นบันไดต่อไป

ก็คือไม่เป็นไรอะทำไปเป็นประสบการณ์ ใช่
เพราะว่ามันไม่มีใครสามารถทำสิ่งที่แบบโอ๊ย
ประกอบร่างกันมา คือเหมือนค่อยๆเอาข้อเสียของแต่ละอย่างที่ทำเออ
ถ้าอันนี้ทำอย่างนี้แล้วไม่ success ตัดออกเอาใหม่
อันนี้ไม่เอาค่อยๆหาใหม่ จนไป ค่อยๆหา เออมัน
จะสอนเราเองว่าเฮ้ยแบบเนี้ยไม่ work ว่ะ

แบบนี้ดีแบบนี้คนชอบแบบนี้คนไม่ชอบ
แล้วมันก็จะสอนเราให้เรารู้ว่า เออว่ะ เราจะทำอะไรต่อไปอะไรเงี้ย
ได้ยินว่าอันนี้ได้ยินบ่อย ครับ
ปอต้องได้ยินบ่อยว่ามีคนบอกว่าเพลงของปอเนี่ย มันใจร้าย ครับ
เนื้อหาอะไร ต่างๆเนี่ยมันดูใจร้ายในในดนตรีที่น่ารัก นุ้งนิ้ง อืมอืม ครับ
แต่สำหรับพี่นะเอาจริง ไม่ได้รู้สึกอย่างนั้น
เพราะมันจะมีเมโลดี้บางอันที่ไม่ได้สว่างขนาดนั้นครับ
แต่ว่าหลาย ๆ คนจะมองว่า Whal and Dolph เนี่ย
ดูเป็นเพลงป๊อปที่ฟังสบายๆแต่ เนื้อเพลงกลับโหดร้ายเหลือเกิน อ่า
อย่างเงี้ย มีอะไรจะพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างไหมคะ? ครับ
โอ้ผมว่ามาแล้วแต่คนคิดนะครับ เราก็ไปห้ามไม่ได้เนาะแต่
แต่สิ่งที่ผมจะสื่อสารนะคือ ผมแค่อยากเล่าสิ่งที่ผมเจอมา
สมมติผมเจอเรื่องเนี้ยผมก็จะมาเล่าให้ฟังว่าเอ้ย
ไอ้เรื่องเนี้ยผมผมรู้สึกกับมันแบบนี้
แล้วอันนั้นมันเป็นตัว เราจริงป่ะเวลาในเพลงอย่างเช่น เออ

เพลงไม่รู้ทำไมอย่างเงี้ยนะคะอะใครจำไม่ได้เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
มันจะเป็นเพลงที่สำหรับมิ้นนะหน้าตายอะบอกเลิกหน้าตายอะ
ใจร้ายน่าตายมากๆ คือถ้าถ้าเราเป็นคนที่กำลัง
หมดรักใครสักคนฟังเพลงนี้แล้วจะรู้สึกว่าว้าว
คนนี้เขาเข้าใจเราจัง แต่ถ้าเรากำลังเป็นคนที่
โดนอีกคนทำแบบนั้นน่ะจะรู้สึกว่าโหคนนี้
โคตรเย็นชาเลยอะเป็นคนใจร้ายอะนิสัยปอเลยปะอืม
อืมผมว่าก็น่าจะใช่นะ แบบเนี้ย อ้าวเฮ้ยโหด
ไม่เพราะเพราะว่าเพราะว่าเพลงนี้มันก็เขียนมาจากความรู้สึก
แล้วก็เรื่องราวที่ผมเจอมาในชีวิต จริงๆไงอืม
ดูดีๆผมว่ามันมีเหตุผลอยู่นะ
มันมีมันมีก็ มีแหละ แต่มัน ใจร้าย อย่าง เพลงบางเพลง ที่แบบเฮ้ยเก็บเอาไว้ดูก่อน ก็มีแบบ ว่า เฮ้ยเก็บเธอเอาไว้ อืมมันมีใช่ครับ มัน เอออ่า อ่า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
เป็นการบอกว่าเออเราไม่รู้เหตุผลว่าทำไมเราถึง

ไม่ได้มีคนอื่นใช่ไหมในสถานการณ์ จริงอะใช่ครับ

ใช่แต่เราก็บอกว่าแบบเออเราเราก็เราก็รู้สึกแย่เราก็รู้สึกแบบอยากจะขอโทษนะเพราะว่า
เพราะว่าเราก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ทำไมเราถึงเป็นแบบนี้ อืม

ใช่ครับอย่างฝากไว้กับดาวก็คือ การที่เราไปชอบคนคนหนึ่งที่เขาก็ชอบเรา แต่เขามีเจ้าของอยู่แล้ว มันก็ทำอะไรไม่ได้

เท่าที่ผ่านมาตั้งแต่เราได้รับชื่อเสียงได้รับทุกอย่างมาจนเป็นแบบเนี้ยตัวเราอะเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างคะนิสัย ใจคอหรือ ต่างๆกับคนรอบข้างหรือแม้กระทั่งความคิดกับตัวเอง ครับ อืม อื
ผมว่ามันก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะ จากเด็กคนหนึ่งที่แบบที่ไม่มีอะไรเลยอะครับ ที่มีแค่ความฝันแล้วก็เคยทำงาน production เนาะทำงานประจำอยู่ดีๆวันหนึ่ง เข้ามาบ้าน เข้ามาหอพักน้ำท่วมของพัง ไม่มีตังค์มีเงินอยู่แบบในบัญชีแบบแปดสิบบาทเลยอะผมอ่า คิดกับตัวเองวันตั้งแต่วันนั้นว่าแบบกูจะไม่จนอีกแล้ว แล้วผมก็พยายาม จนถึงวันนี้
ผมก็รู้สึกว่าผมก็ยังเป็นคนพยายามคนนั้นอยู่ แต่แค่ผมรู้สึกว่าเออเรามีชีวิตที่ดีขึ้น เรามีทุกๆอย่างที่เราต้องการ เรามีเพื่อนที่ดี เรามีหน้าที่การงานที่เลี้ยงดูเราได้อ่าเราสามารถเลี้ยงดูพ่อแม่ได้ เราไม่ลำบาก แต่ลึกๆผมก็รู้สึกว่าแบบเออไอไอเด็กหนุ่มคนนั้นอะที่ยังพยายาม มันก็ยังอยู่กับผม อืมผมก็ยังพยายามอยู่ทุกวันนี้ ผมก็พยายาม ผมไม่ลืมตรงนั้น แล้วก็ใครที่เคยดีกับผม ใครที่ทำดีกับผม

เราไม่เสียเวลา เพราะว่าเรารู้สึกว่าเวลามีน้อย เราควรใช้กับสิ่งที่มันจำเป็น แล้วก็คนที่ที่เขาอยู่ข้างๆเรารอบตัว เรามากกว่า แต่คำ ว่าเวลามีน้อยของปอไม่ได้หมายความว่าใช้ชีวิตจนแบบ สุดเหวี่ยงไม่ใช่ใช่ไหมคะ เป็นในเป็นในแง่มุม ที่ อ่าไม่ครับ ใช่ครับผมเป็นใน แง่ที่แบบว่าเราเราอย่าไปเครียดมาก ผมผมแค่คิดว่าเราอย่าไปจริงจังกับอะไรมาก จนเกินพอดีอะครับ เพราะผมรู้สึกว่าเวลามันไม่ได้เยอะมากนะ เรา เราจะไปเสียเวลากับตรงนั้นทำไมอะเราถ้าเรารู้สึกว่าตรงนี้ไม่โอเคกับเรา เราก็แค่
มีช่วงหนึ่งผมว่าผมเครียดมากเหมือนกันนะผมเครียดแบบตาเบลอเลยอะ ช่วงช่วง โควิด อะครับ ช่วงแบบวงเริ่มแบบ drop ลงอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่าแบบผมเครียดว่าแบบเฮ้ยมันเป็นเพราะอะไรหรือหาเหตุผลสุดท้ายแบบสุขภาพเราก็ไม่ดี ตา เครียดตา เบลอ แล้วเหตุผลโควิดนี่ไม่เพียงพอหรือยังไง ที่ทุกคนแบบดูไม่มีงานไม่ครับผม ผมว่าผมว่าอาจจะเป็นเพราะแบบวงเราเล่น
อ่าหลาย ๆ อย่างแบบมันมันเป็นถึงจุดที่แบบมัน peak จนแบบอืมคนมันแบบมันมันมันหายไปอะเหมือนแบบมันถึงช่วงแบบจัดคอนเสิร์ตใหญ่หลังคอนเสิร์ตใหญ่เงี้ยสองพันยี่สิบสองพัน ยี่สิบเอ็ด คือปอไม่ได้มองว่าโควิดทำให้เราไม่มีงานใช่ใช่ใช่คือผมว่ามันมองมันหลาย ๆ อย่างเลยครับ เรื่องวงเรื่องแบบการจัดการภายในวงหรือว่าความคิดของคนในวงหรือ ทุก ๆ อย่างผมว่ามันยังไม่ค่อยลงล็อกเท่าไหร่แล้วแล้วเราก็เพิ่งมารู้สึกว่าแบบเราอาจจะเครียดหรือ strict เกิน

นี้เรามีข้าวกินอันนี้ว่าเราไปลองซื้อข้าวมาทำนี่กินเล่นๆไหมหรือแบบกับเพื่อนกับน้ำวน เราก็สนุกกับสิ่งเล็กๆเฮ้ยวันนี้เราไปหาซื้อสายสะพายกีตาร์สวยๆกันไหมพอเราสนุกกับสิ่งเล็กๆอะสิ่งอื่นๆมันจะตามมา ค่ะ
หลายเรื่องเลยผมคลายแบบการทำงาน
ให้มันดีขึ้น โดยที่เราไม่เครียด เราคุยกับคนเราก็จากที่เราเคยเครียดกับค่ายเราเปลี่ยน
ค่อยๆคุยกันง่ายๆค่อยคุยเล็กๆกับเพื่อน
ทุกอย่างช่วยกัน ใช้คำว่าช่วยกัน
ไม่แบบเฮ้ยทำไมมึงไม่ทำ ทำไมคุณไม่ทำ อืม
กลายเป็นเฮ้ยไม่ทันหรอเราช่วยกันไหม

คือมันที่เหมือนที่ตึงนี่หย่อนลงมาแล้ว ชีวิตเราก็จะคลายขึ้นใช่ไหมใช่ครับ
ทุกอย่างมันง่ายขึ้น แล้วก็มันจะส่งผลไปสิ่งสิ่งใหญ่ ๆ มากขึ้น

คำถามท้ายๆ ยังไม่สุดท้าย
หรือเวลาที่เราไม่สบายใจชอบฟังเสียงไหน
อืม ผมฟังเป็นเพลงครับ

ใช่ครับเหมือนแบบว่าอารมณ์เหมือนแบบเราอยู่ทะเลอะไร
ฟัง ใช่ครับผมผมจะฟังเพลงแบบเออเวลาผมรู้สึกว่า เป็นส่วนมากเป็นอะคูสติกอย่างนี้ไหมคะ
วันนี้ผมผ่อนคลายเงี้ยผมก็จะฟังเพลงที่แบบทำให้เรารู้สึกว่า
เราอยู่ท่ามกลางทะเล หรือภูเขาอะไรเงี้ย เอาอย่างนี้ก็ต้องชอบไปเที่ยวทะเล
โอ้ไม่ค่อยได้ไปครับเพราะบ้านผมอยู่ทะเล
อันนี้ก็คือเขาเรียกอะไรนะ เจ้าบ้านมาบอกเองนะคะ อาจจะแบบ เออผมอาจจะ
ชอบขับรถผ่านทะเลอะไรอย่างเงี้ย
กินอาหารทะเลแต่ผมไม่ชอบแบบไปนั่งอยู่บนตรงทะเล
อะไรเงี้ย ใช่ ใช่ครับ มันร้อนใช่ไหมมัน อ้าว

อืม อะไรประมาณนั้นครับ อืม
คือจริง ๆ แล้วอะการเป็นศิลปินอะสิ่งที่จะ support เรามากที่สุด
นอกจากตัวเราทำผลงานแล้วคือแฟนเพลง

มีอะไรจากใจที่อยากจะบอกไหมคะ อืม
จริงๆต้องขอบคุณแฟนเพลงนะครับ ทุกๆคนที่
ถ้าได้ได้เข้ามาฟังนะครับ ผมจะบอกว่า
มีงานเล่นอยู่ทุกวันนี้ยังมีชีวิตอยู่นะครับ
ทุกๆอย่างที่เป็นความหวังดีที่มอบให้
กับผมกับน้ำวนกับเพื่อนในวงกับทุกคนที่เกี่ยวข้องกับวงดนตรี Wine and Dom นะครับ
ก็อยู่ด้วยกันไปนานๆครับ
แล้วก็เราจะแบบว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้พวกคุณมีความสุข
มีความซึ้งมีความเศร้ามีอะไรก็ตาม

ขอบคุณนะคะแฟนเพลงอยู่ทางนี้

ยอดในสตรีมมิ่งที่ขึ้นเนี่ยเพราะ พี่น่าจะเป็น ร้อยบาทแล้วนะคะโอ้ย ขอบคุณครับ
ผลงานค่ะ ตอนนี้มีอะไรติดตามปอได้ที่ไหนติดตามวงได้ที่ไหนค่ะ
แล้วใครอยากตามผมก็ ลองไปดูครับผมชื่ออะไรก็

เออเพลงใหม่ค่ะเพลงใหม่จะ มีออกมา ไหม เพลงใหม่
เพลงตลอดไปนะฮะก็เป็นเพลงที่ผมชื่นชอบมากๆเพลงหนึ่งของ Whal & Dolph เนาะ
จริงๆเคยนั่งร้องไห้กับเพลงนี้บนรถด้วยครับ ตอนฟัง
มันไม่มีเพลงไหนของ Whal & Dolph ให้ความรู้สึกนี้กับคนฟังได้เหมือนเพลงนี้นะครับ ก็อยากให้ลองไปฟังดูนะครับ ตลอดไปครับ
ไทยรัฐออนไลน์ไทยรัฐ plus หรือถ้าอยากเห็นหน้ามิ้นท์กับปอนะคะ และแขกรับเชิญท่านอื่นๆ ก็ทาง YouTube ได้เลยค่ะ
มีอะไรติชมคอมเมนต์ได้ทุกช่องทางที่รับฟังเลยนะคะ เพราะเสียงข้างในต้องใช้หัวใจฟัง
โปรดติดตามตอนต่อไป